ซึมเศร้านี่ใกล้ตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นภัย
ที่น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะหลายหลายคนเนี่ย
เชิญกับภาวะซึมเศร้าแล้วมันก็เลยนำไปสู่การฆ่าตัวตาย
เหมือนกับกรณีนี้เหมือนกันที่จังหวัดบึงกาล
ไปพบร่างนักเรียนหญิงชั้นมสามค่ะ
ติดอยู่ที่โขดหินแม่น้ำโขง
เพราะว่าเธอคิดสั้นแล้วก็กระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ทางกู้ภัยและญาติเนี่ยเขาค้นหากันมาตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์แล้วนะคะ

ทางพ่อของน้องก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คิดสั้นนะคะ

ซึ่งจากกรณีที่นางสาวเอนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร

ก็ต้องกินยารักษากันต่อเนื่องมาสามปีแล้วแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
ตอนนี้น้องก็พักรักษาตัวอยู่บ้านปู่กับย่า
ในพื้นที่อำเภอปากฆาตจังหวัดบึงกาฬนะคะ
จนกระทั่งสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องเอ๋ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกับเพื่อน
นั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำโขงตรงริมตลิ่งลานพญานาค
ในเขตเทศบาลตำบลปากคาด

น้องเอ๋กระโดดลงน้ำโขงและจมน้ำหายไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันค้นหาร่างตั้งแต่เย็นวันที่ สิบเก้า
มาจนถึงเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ก็ยังไม่พบ
เพราะว่าคือศพไหลไปกับน้ำ

จริงน้องเคยคิดจะฆ่าตัวตายตรงจุดนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาไปช่วยไว้ได้ทัน
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเผอิญเพื่อนที่ไปนั่งริมแม่น้ำด้วยกันนะคะ
เพื่อนไปซื้อของพอดีน้องก็เลยอยู่คนเดียว

ล่าสุดจนกระทั่งเมื่อคืนนี้หลังจากค้นหากันมาหลายวัน

ตำรวจสพหอคำเขาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บ้านไคศรีหมู่ห้าตะบนไคศรีอำเภอเมือง บอกว่ามีศพลอยมาติดโขดหิน
บริเวณริมแม่น้ำโขงที่ท่าน้ำวัดสุมนธาราม
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบดูพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างศรีวิลัย
ไปถึงเนี่ยแหละค่ะก็พบศพหญิงสาวสภาพคว่ำหน้าใส่เสื้อแขนสั้นสีน้ำเงิน
กางเกงขาสามส่วนสีเขียว ขณะที่นายอรุณอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นพ่อของน้องเอ๋ก็มายืนยันนะคะว่านี่คือศพของลูกสาวจริง
จำเสื้อผ้าที่ใส่ได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยชนะสูตรพลิกศพเก็บหลักฐาน
แล้วก็มอบศพน้องเอ๋ให้ทางกู้ภัยนำส่งให้ญาติเนี่ย
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ